เป็นไฟป่าจากฝั่งสปลาว
ทีนี้พอมันลามมาเนี่ยมันลามมาถึงตรงบ้านเราค่ะ
ก็คือที่ภูชีฟ้าที่จังหวัดเชียงรายนั่นเอง
เมื่อวานนี้นะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย

เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเพื่อที่จะดับไฟให้ได้
นี่มีความพยายามในการจะดับนะฮะ
และนี่ลามไปถึงจะถึงจุดสูงสุดของภูชีฟ้าแล้ว
นี่เห็นภาพแบบนี้นี่เท่าที่บอกได้เบื้องต้นตอนนี้นะคุณผู้ชม
พื้นที่ตรงนี้เสียหายห้าไร่ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ในสังกัดสถานีควบคุมไฟป่าภูชีฟ้า
เนื่องมาจากพระราชดำริก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูชีฟ้านะคะ
หน่วยจัดการต้นน้ำเหงางาว
เครือข่ายการแก้ปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันบ้านร่มฟ้าไทย ยี่สิบ กว่านาย
ก็ต้องร่วมกันแหละเพื่อที่จะสกัดไฟป่าตรงนี้
แล้วไฟป่าเนี่ยลามมาจากฝั่งทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
ข้ามมาทางฝั่งบ้านเราก็คือยอดดอยภูชีฟ้าที่อำเภอเทิง
ด้านทิศตะวันออกของบ้านร่มฟ้าไทย
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม
ใช้เวลาในการคุมเพลิงอยู่เนี่ยโอ้โหสิบสองชั่วโมงนะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วความเสียหายที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหม
เขม่าต่างร่องรอยความเสียหายต้นไม้ที่ถูกเผาไหม้ไปเนี่ยห้าไร่
ถามว่ามาจากอะไรล่ะก็มาจากไฟป่าลามมาจากฝั่งเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ
คงจะจุดไฟเผาพวกวัชพืชทางการเกษตรหรือว่าเผาให้ย่าออกใหม่
เพื่อมาเป็นอาหารให้กับวัวควายเนี่ยนะคะ
คุยกับทางหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าภูชีฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นายสารวุฒิค่ะบอกว่า จริงแล้วเนี่ยด้วยลักษณะภูมิประเทศนะ
คือที่ภูชีฟ้าเนี่ยจะเป็นหน้าผาสูงและลมแรง
ในพื้นที่เนี่ยเกิดไฟป่าพอเกิดไฟป่าเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
ทีนี้รถรถน้ำขึ้นไปไม่ถึงจุดที่ไฟไหม้
ปฏิบัติหน้าที่ก็ยากเหลือเกิน
อย่างกลางคืนมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
รวมถึงยอดภูชีฟ้าเนี่ยก็เป็นแนวรอยต่อกับเพื่อนบ้านด้วย
หน้าแรงนะคุณสืบสกุลไฟมันจะลามมาจากฝั่งเพื่อนบ้านบ่อยค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมพวกสร้างแนวกันไฟสองแผ่นดินขึ้นทุกปีเลย
รอบนี้เนี่ยก็ลามมานะคะลามมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ก็ต้องมีการเร่งระดมเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้ลามมากไปกว่านี้
ทีนี้ถามว่าพอไฟมันลามมาแบบนี้เกิดผลกระทบอะไรบ้าง
คือพอพื้นที่เบื้องต้นเสียหายห้าไร่แล้ว
อุทยานเองเนี่ยออกประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้านะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยอดดอยภูชีฟ้าเองก็ได้รับความเสียหาย
ไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ ต้องปิดไปก่อนครับ
ปิดไปนานแค่ไหนล่ะจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องตรวจสอบกันหน่อย
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลแม่สายเนี่ยฝุ่นควันโอ้โห
ดูสิคุณผู้ชมปกคลุมทั้งเมืองอะค่ะ
อันนี้สูงมากนะเพราะว่าค่าปกติไม่ควรเกินห้าสิบไมโครกรัม
ไม่งั้นจะเป็นผลกระทบต่อสุขภาพคุณดู
ผมโอ้โหได้เห็นข่าวนี้หกร้อยไมโครกรัมเหรอมันถึงเหรอ

ใช่ เพราะฉะนั้นค่ะชาวเชียงราย
ใครที่อยู่ในเขตเทศบาลแม่สายออกไปข้างนอกนี่ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะ

เพราะตอนนี้เนี่ยชาวเชียงรายหลายคนบอกว่า
แสบคอแสบจมูกแสบตาได้รับความเดือดร้อนนะคะ